กันบ้างนะคะกับพระเอกคนนี้คุณเอสกันตะพงศ

โดนสั่งเลยนะพี่เอสุปชัยสั่งเลยว่า

นึกว่าถอดกางเกงไม่ได้นะไม่ได้นะ

โดยเจ้าตัวนะคะเผยว่าช่วงนี้ฟิตหุ่นหนักเพื่องานนี้เลย

อดขนาดนี้หวานใจตัวจริงคุณคริสติน่า
ก็มีแอบห่วงนิดหน่อยนะคะ
ก่อนจะแย้มข่าวดีว่าเตรียมวางแผนขอแฟนสาวได้แต่งงานเร็วนี้แล้วนะ
แต่ว่าอย่างตอนลิขิตสยาเขาดูเขาดูคลิปแล้วเขาก็แบบ
แซวนิดนึงเขาดูไม่จบเขาไม่สามารถดูได้

สงสัยรู้ไปแอบอ่านแม่เบี้ยมาหรือเปล่า

ตอนแรกคิดว่าจะนานกว่าที่เราตั้งใจไว้

ร้อยเปอร์เซ็นต์เขาไม่ได้คบกันแป๊บนะ

ใช่นะคะแล้วก็เข้ากันได้อย่างดีนะคะ
เพราะว่าฝ่ายผู้หญิงเนี่ยเขาเป็นคนนี่ตรงต่อเวลา

ใครก็ทวินหาใช้คำนี้ละกันค่ะ